คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามข่าวจากไทยรัฐทีวีกันต่อนะคะ
ในรายการพิเศษไทยรัฐนิวส์โชว์น้อมถวายบังคม
ถ้าพูดถึงชื่อชัยราชวัฒน์ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ
เป็นนามปากกาของคอลัมนิสวาดการ์ตูนผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมิน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้มีโอกาสถวายงาน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ในการวาดการ์ตูนประกอบพระราชนิพลพระมหาชนกค่ะ
ซึ่งถือเป็นเกียรติยศสูงสุดของตัวเองและครอบครัว
ติดตามจากรายงานของคุณสุดปรีดามหายศค่ะ
ย้อนไปมื้อปุ่น

พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นครั้งแรกที่สมชัยกตัญญุตานันท์หรือชัยราชวัฒน์
ได้รับการติดต่อจากสำนักพิมพ์อมรินทร์ปรินติ้ง
ให้เป็นผู้วาดการ์ตูนประกอบพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก
เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งครั้งแรกที่ทราบทำให้เขารู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก
และไม่กล้าตัดสินใจรับงานชิ้นสำคัญดังกล่าว
เพราะเกรงว่าจะทำงานออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร
เนื่องจากขาดความชำนาญในการวาดรูปการ์ตูนโบราณ
ผมก็ตกใจทีแรกนะไม่กล้ารับ

ประการแรกคือเป็นงานที่ผมไม่ถนัด
เพราะว่าเขียนเรื่องการ์ตูนจากชาดกเนี่ยเป็นเรื่องยาก
คือผมไม่ชำนาญเรื่องโบร่ำโบราณนะ
ความหวาดหวั่นว่าเอ๊ะทำไปแล้วเดี๋ยวเกิดไม่ถูกใจ

แต่ด้วยหัวใจที่รักและต้องการทำงานนี้
ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ในที่สุดชัยราชวัฒน์ก็ตัดสินใจรับเป็นผู้วาดการ์ตูนพระมหาชนก
โดยใช้เวลาวาดประมาณหนึ่งปีเต็ม
และเมื่อเสร็จสิ้นก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้า
ทูลละอองธุลีพระบาทเป็นครั้งแรกในชีวิต
แม้คำที่ใช้ภาษาที่ใช้ก็โหต้องมานั่งท่อง
แล้วก็จากห้านาทีแรกสิบนาทีแรกเนี่ยจะตื่นเต้นนะครับ
แต่พอนั่งไปสักพักท่านก็จะคุยกับเราเหมือน
เหมือนญาติผู้ใหญ่ในบ้านนั่งคุยให้ลูก
หลานฟังฮะ ท่านจะเล่าไปยิ้มไป
ถึงตอนที่ท่านถูกอกถูกใจมาก
ท่านก็จะ ยิ้มสวนแบบโหทรงพระเกษมสำราญเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้เราผ่อนคลายไม่รู้สึกว่าอยู่กับพระเจ้าแผ่นดินอะไรอย่างนี้
ชัยราชวัฒน์เล่าต่อว่าการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในครั้งนั้น

แต่เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่ากับทั้งชีวิต
มากไปกว่านั้นคือการได้ถวายงาน
วาดการ์ตูนประกอบพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก
ถือเป็นกุศลอย่างสูงสุดในชีวิตของตนเอง
และครอบครัวที่มิอาจลืมได้

มันเป็นกุศลอย่างสูงเลยแก่ชีวิตของเรานะ
ว่าที่จะมีโอกาสเข้ามาเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดแบบนี้
สำหรับชัยราชวัฒน์ถือเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดัง
ซึ่งวาดการ์ตูนผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมิน

มานานมากกว่า สี่สิบ ปี
มีโอกาสได้เข้าเฝ้าทุลอองธุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อย่างใกล้ชิดถึงสองครั้ง
และได้ถวายงานวาดการ์ตูนประกอบพระราชนิพนธ์สองเรื่อง
คือพระมหาชนกและคุณทองแดง
สุดปรีดามหายศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน